คือเรื่องของเรื่องเนี่ยจะเล่าให้ฟังว่าสัตว์มันก็มีหัวใจ
คนเราเนี่ยเวลาอกหักเราก็ร้องไห้
สุนัขนั้นไซอกหักมันก็ร้องไห้เป็นนะฮะ
ไปไห้ อย่าไปคิดฮอดเขา

อย่าให้อย่าให้อย่าให้ โอ้ย
ไห้หยังหึ

โอ้ หาคนปอบบ่นี่

เดี๋ยวเขาก็ดีเขาก็กลับขึ้นมาเองดอก

ให้ เธอได้กับเขา บ่เป็นหยังหย

นี่ก็ร้องเสมือนเจอคุณชนะ

เหมือนหมาเนี่ยค่ะ

ก็มันน่าสงสารไหมเราดูหน้ามันสิ
น้ำตาไหลแล้วมันสะอึกสะอื้น

เป็นมะเร็งก็อาจจะอยู่ได้สักพัก
แต่มารักอยู่ไม่ได้จริง
โอ้ ยมัน เศร้า โอ้ย อย่าไป หา อย่าไปคิดฮอดเขา

คุณผู้ชมฮะน้ำตาสะอึกสะอื้นแบบนี้

ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นอย่างที่พี่คนนี้
ที่เขาปลอบหรือเปล่าว่าเมียหนีไป

ปล่อยให้หมาตัวนี้นั้นไซส์อยู่เพียงลำพัง
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมได้ไปดูอีกหนึ่งคลิปมาแล้ว
คือเรื่องของเรื่องเนี่ยไปอีกวันหนึ่ง
พี่คนนี้ที่เขาถ่ายคลิปเนี่ยเขาไปอีกวันหนึ่ง
ไอ้สุนัขตัวนี้มันดีขึ้นแล้ว

เมียกลับมาแล้ว ยิ้มได้แล้วเหรอคะ
กันลงตัวโอ้นี่งอนไงเมียหนี
เออไอ้สุนัขตัวเมียมันก็กลับมาแล้ว

คงจะทะเลาะกัน เคลียร์กันไม่ลงตัว เมียงอนหนีออกจากบ้าน เนี่ย ดูหน้ามันดิ ดูดูหน้ามันสิ

ไปฟังดูไปฟังครับ
ลงในใจเจ้า โอ้โห หมาสะอื้น
ใช่ หมาก็มีหัวใจ มาเป็น เอ็มวีใช่สุนัขเขาก็มีหัวใจนะ
แต่อย่างน้อยก็แฮปปี้แล้วนะที่คุณชนะบอกอย่าเศร้าไปเลย